และเช่นเคยครับคุณผู้ชมสำหรับภาพรวมการลงทุนนะครับ
เช้าวันนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกัน
ออกกำลังกายบริหารการเงินอย่างไรนะครับ
และคุณทศพรโสพลเสถียรสุขผู้จัดการภาคนครหลวงหก
ธนาคารกรุงเทพมีคำตอบมาฝากครับ

ก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
แล้วเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยนี่อยู่ในแดนลบนะ นะครับ
ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหกสอง จุดนะครับ ลบไป สองจุดห้า จุดนะครับ
แต่ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าไม่ใช่ตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นเดียวนะครับ
ตลาดหุ้นต่างประเทศเมื่อคืนนี้แดงกันทั่ว
ทั่วหน้านะครับเขาเรียกเลือดท่วมจอ
นะครับ หลังจากช่วงก่อนนะครับ ปรับตัวสูงขึ้นนี่ นะครับอืม
วันก่อนนี่เขียวทั่วหน้าเหมือนกัน วันนี้ แดงทั่วหน้าอีกแล้ว ใช่ ก็
ก็ผมว่าถ้าเราอย่างอย่างที่ผมเราเราเคยคุยกันว่าถ้าเรามองในตลาดหุ้นทั่วทั่วโลกเนี่ย
จริงแล้วตลาดหุ้นโตอย่างมากเลยนะ
ทั้งที่ภายใต้ความไม่แน่นอนของตลาด ทั่วโลกนะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณทรัมป์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Brexit
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งในยุโรปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจของจีน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจของญี่ปุ่น
หรือแม้กระทั่งประเทศที่เกิดใหม่อย่างพวกเราเนี่ยจริงมันมีความเสี่ยงอยู่เยอะนะ
แต่ถ้าเรามองตลาดหุ้นจริงเติบโตมาโดยตลอด
เพราะฉะนั้นการลงทุนมันไม่ใช่เป็นการลงทุนแบบรายวันนะครับ
คุณต้องถือแล้วก็ลงทุนยาวๆ นะครับ ใช่
ถ้าจะเกรงกำไรรายวันเนี่ยอาจจะต้องผันผวนนิดนึง นะครับนะครับ

ช่วงนี้น่าจะเป็นการลงทุนแบบเลือกหุ้นเนาะใช่ไหม
แล้วก็มองอนาคตของบริษัทนั้น

หรือว่าถ้าไม่อยากเลือกมากก็อาจจะต้องหากองทุนรวมดี

แต่เมื่อวานนี้มีข่าวน่าสนใจนะครับในกลุ่มของทางสหรัฐนะครับ
ก็คือตลาดหุ้น NASDAQ ที่ปิดลบลงมาอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับอืม อืม

เพราะว่าช่วงก่อนนี่สองวันก่อนนี่เองนั่นแหละ

เนี่ยเขาจะมีจัดตั้งคล้ายๆเหมือนกับเป็นอะไรนะอุตสาหกรรมอะ
คือทุกคนจะฝังตัวอยู่ในอะไรเขาเรียกนิคมอุตสาหกรรมเนี่ย ใช่

ซึ่งกลุ่มนี้เมื่อวันก่อนนี้คือเข้าไปสู่คุณทรัมป์นะ
เรื่องเทคโนโลยีที่เขาจะมาใช้ในการทำด้าน
การปรับปรุงระบบภายในธรรมเนียบ ขาวนะ นะครับ ใช่ ใช่
ข้อมูลของเขาเนี่ยรั่วไหลออกไปนะครับ

ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
ยังพอตามหาได้นะเพราะโจรไม่สามารถเปิดได้ถ้าคุณล็อกไว้นะ
เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งของ Apple เนี่ยเมื่อวานนี้วันก่อนนี้เข้าไปทำเนียบขาวขึ้น

ลงนะครับก็คือเริ่มจะเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เหรียญมั้ง

แต่ถ้าจำกันได้เนี่ยประมาณต้นปีที่แล้วเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด
ก็ช่วงปลายปีที่แล้วถ้าเกิดใครติดตามข่าวนักลงทุนระดับโลก
จากไม่กี่เป็น สามเปอร์เซ็นต์ขึ้นเป็นเกือบสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
เขาก็จะไปลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี
นะครับก็น่าติดตามนะนะครับ นะครับน่าสนใจ น่าสนใจ
ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้มีผมนั่งอ่านบทความบทความ
เขาบอกว่าคนอเมริกันเนี่ยเนี่ยตอนนี้เขากำลังบอก American First ใช่ไหม

แต่คนอเมริกันมีเงินเก็บต่ำกว่าพันเหรียญ
ต่ำกว่าพันเหรียญถ้าเทียบเป็นเงินบาทก็ประมาณ สามหมื่นสี่พัน บาท

เราถามเราเราอาจจะมองว่าน้อยนะ

ก็มองว่าอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยคือถ้าบอกก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย
โลกในความเป็นจริงมันทำให้พวกเราจับจ่ายใช้สอยได้ง่ายขึ้น
สมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นระดับพวกเราเนี่ยจริงมันก็ดูเหมือนแก่แล้วนะ
แต่ถ้าถ้าพวกเราเนี่ยเวลาจะไปไหนชอบไปเดินห้างใช่ไหม
เดินแล้ว กระจกดูเลย เออคืออะไร
ใช่ ไม่ใช่ไปก่อจกดูอย่างนี้นะไม่ใช่

แล้วถ้าเราอยากซื้อปุ๊บเนี่ยสมัยก่อนไม่มีบัตรเครดิต

เป็น mobile shopping ช้อป ปิ้ง
เปิดปุ๊บอยากอ่านข่าวดีๆอยู่ๆมีปุ๊บขึ้นมา

บัตรเดบิตที่เรามีอยู่เนี่ยนะหรือบัตรเครดิตก็ได้
คีย์ตัวเลขเข้าไปปุ๊บซื้อของได้แล้ว อ๋อ
สินค้าถูกใจราคาถูกใจซื้อเลย

นะครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือสาเหตุหนึ่งนะครับนะครับ

ทำให้เงินเก็บของคุณเหลือน้อยลง

วันนี้เราก็เลยเอาเรื่องนี้มาฝากท่านผู้ชมนะครับ
อันดับแรกเลยนะทุกคนมาลองดูนะครับ
ว่าการบริหารจัดการหนี้ของส่วนตัวเนี่ย
ต้องทำ ต้องทำอะไรบ้างขั้นแรกเลยนี่ชั่งน้ำหนัก
ชั่งน้ำ หนักก่อนว่าเรามีหนี้เยอะแค่ไหนชั่งหนัก

ชั่งน้ำหนักตัวเองว่าเราเนี่ยมีปริมาณหนี้มากน้อยแค่ไหน นะ อืม

หนี้รถหนี้บ้านหนี้บัตรเครดิตหนี้ค่าน้ำค่าไฟอะไรทุกอย่าง

ต้องเลือกจัดการให้ถูกต้องก่อน
ไหนที่มันเป็นหนี้ที่แบบเกิดจากสิ่งที่เราไร้สาระ
เช่นไปซื้อของฟุ่มเฟือยอยากซื้อนู่นซื้อนี่เต็มไปหมดแล้วเราเป็น
แล้วก็เป็นหนี้ศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนอะไรต่างๆเราไปซื้อนั่นแหละแล้วก็แบบ

อ่าส่วนที่ ดีเช่นก่อให้เกิดหนึ่งก่อให้เกิดความสุขสบายตัวเราเช่น แยก ให้ออก
ซื้อบ้านซื้อรถเพื่อความสะดวกจริง

หรือว่ากู้มาเพื่อทำธุรกิจอย่างนี้ถือว่านี่ดี
ถัดไปก็คือเริ่มเบอร์หนี้
เบอร์นี่ทำไง ไม่ใช่ไปเผาไม่ใช่ เผา

เบอร์นี่คือต้องเริ่มที่จะจัดการกับในเรื่องของการบริหารจัดการหนี้ให้ลดลง
โดยเริ่มแยกจากหนี้ที่มันไม่ดีมาก่อน
แล้วก็หนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงจัดการไปก่อน
ส่วนหนี้ที่มันมีดอกเบี้ยต่ำและมีระยะยาว
หรือเป็นหนี้ที่ดอกเบี้ยต่ำก็เอาไว้บริหารจัดการทีหลัง
ต่อไปพอเราบริหารอย่างนี้แล้วต้องคุมค่าใช้จ่าย

การคุมค่าใช้จ่ายก็คือไปดูซิว่าวันนี้เนี่ยรายจ่ายของเรา

แล้วเรากินกาแฟกินกาแฟมื้อหนึ่งเท่าไหร่
เอาง่ายๆหนึ่งวันเนี่ยค่ากินเท่าไหร่ ใช่
แล้วก็ดูไปเลยว่าทั้งเดือนใช้เท่าไห
เราลดลงได้ไหมอย่างน้อยนะครับ
หนึ่งการการนั่งรถเมย์การนั่งรถเมย์เนี่ยเราเคยนั่งหรือเปล่า
สมัยก่อนเราเคยนั่งวันนี้เราไม่อยากนั่งแล้วเพราะร้อน
เรากลับไปนั่งใหม่ได้ไหมใน บางวัน อ่าก็ลดได้ อ๋อ อืม
นี่เขาคิดปั่นจักรยานเดินออกกำลังกาย

ถูกต้องหรือแม้กระทั่งการหารายได้เพิ่ม
มาเออใช่ไหมถ้าเราถ้าเราพูดในเด็กของคนรุ่นใหม่นะ
ก็พูดถึงคนขับรถ Uber นะง่ายๆ
เสร็จแล้วก็มาวางแผนกันว่าเมื่อเรามีรายได้เพิ่ม

เราจะวางแผนชำระหนี้แต่ละเดือนเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่
แล้วจะมีเงินเหลือเท่าไหร่อันนี้สำคัญ
สุดท้ายก็คือคุณก็จะได้ถ้าเกิดคุณทำตามได้หมดนะ
เชื่อว่าคุณจะทำให้เงินเก็บเหลือเยอะขึ้น ใช่
แล้วก็เข้าไปคลิกที่ Money Tutor

ตอนนี้เนี่ยอยากฝากทุกคนว่าก็จะมีแก๊งคอลเซนเตอร์อยู่เยอะ
โทรเข้ามาแล้วก็จริงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ย้ำกันมาหลายครั้ง
แต่ว่าอยากจะบอกว่าไม่ว่าเขาพูดเรื่องอะไรก็ตาม

ถ้าอะไรเกี่ยวกับบัญชีธนาคารเดินไปที่ธนาคารก่อน

อะไรกับบัญชีฉันนะครับให้เขาช่วยดูให้หน่อย
เพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับเรื่องหนี้เรื่องแก๊งคอร์เซ็นเตอร์

ขอบคุณนะครับพี่โน๊ตขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ทศขอบคุณพี่เน็ตนะครับ

นอกจากสุขภาพแล้วหลายคนอยากจะมีซิกแพค
ขึ้นหน้าท้องให้มันแน่นดูแบบมาดแมนนะครับ

ว่าเรานั้นสุขภาพทางการเงินแข็งแรงขนาดไหน
อยากสร้างซิกแพคทางการเงินก็ติดต่อสอบถามได้
ธนาคารกรุงเทพครอบครัวบัวหลวงพร้อมให้คำแนะนำนะครับ